เช้าวันจันทร์แบบนี้นะคะแน่นอนค่ะ

บันเทิงร้องทุกข์กลับมาแล้วเมื่อสถานการณ์เราเป็นปกติสุขนะคะ
มีเรื่องจะฟ้องค่ะคันปากยิบเลยพี่แจ๊ค
ข้อมูลที่นะคะเพื่อนสาวของดิฉันนะคะเพื่อนรุ่นน้องค่ะนะคะ

ซึ่งแบบว่าผู้ชายไม่เป็นสุภาพหลุดเลยคุณผู้ชม

ข้างในของน้องหมายถึงว่าซับในหรือชุดชั้นในอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป
ซึ่งทางทีมงานตากงตากล้องอะไรก็พยายามหลบพยายามเลี่ยงแล้วพยายามเซฟกันให้แล้ว
แต่ปรากฏว่าศิลปินวันนั้นผู้ชายคนนั้น
เขาก็ยกมือถือขึ้นมากดถ่ายรูปรัวเลย
แต่ว่าทีมงานเห็นนั่นเอง
ถูกต้องนี่รู้สึกว่าไม่ให้เกียรติเขาเลย

คือถ้าเป็นเรื่องจริงแบบนี้นะดิฉันโอ้โหอยากจะแบนเลย
คือจริงดิฉันสอบถามมาแล้วนะคะดิฉันรู้แล้วว่าเป็นวงไหนอะไรยังไงนะคะ
ความเป็นสุภาพบุรุษคุณผู้ชมในการทำงาน
คือจริงในวงการไม่ว่าจะเป็นวงการไหนก็ตามแต่
โดยเฉพาะวงการบันเทิงของเราพิธีกร อ่า ค่ะ

คุณผู้ชมบางทีมันก็มีช็อตที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะโป๊นะคะ

ไม่ใช่แบบคือมองรู้มันเผลอมองได้
แต่ไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมคุณจะหยิบมือถือขึ้นมา
เมาเธอคนเห็นหลายคน
ถ้าถามแจ๊กกะลีนนะคะ นิสัยไม่ดีเดี๋ยวตีมือเลย

ฉันคดีความฉันยิ่งกลัวอยู่นะคะ
โอ้โหนะคะเอาเป็นว่าแค่เตือนเท่านั้นแหละค่ะ
เตือนสตินิดนึงว่าให้เกียรติกันด้วย
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาร้องทุกข์กันแบบนี้นะคะ